ดูกันที่หนุ่มแท็กพระรันยูกันบ้างดีกว่านะ
ช่วงนี้ห่างหายไปจากข่าวเมาส์ข่าวลือ
หรือว่าข่าวอะไรที่เขาจะชอบขายของ

ใช่ที่ฟ้องร้องอะโพสต์อยู่ตอนนั้น
ตอนนี้คดีความคืบหน้าเป็นไงบ้าง
รวมไปถึงเรื่องของหัวใจที่บอกว่าโสด

ตอนนี้ก็เคลียร์เรียบร้อยให้ทนายจัดการครับผม

เข็ดครับเพราะว่าแน่นอนว่าธุรกิจบางครั้งมันมีล้ม
แต่ว่าเราก็ต้องลุกขึ้นมาให้ได้มันคือบทเรียนครับ
เดี๋ยวผลิตภัณฑ์ของผมมีล้มๆลุกๆแน่นอนครับผม
ค่ะมีแฟนหรือยังคะ ทำไมคะ ยังไม่มีค่ะ อ่าแบ๊วๆใสๆทำงานค่ะ
แล้วถ้าผู้หญิงผ่านไปผ่านมาล่ะคะ

แหมแท็กโบกซะผู้หญิงนะไม่ใช่รถแท็กซี่